ใครจะไปเขาคิชกูธนี่เขาเตรียมเปิดแล้วนะ

เพราะฉะนั้นไปดูพิธีหน่อยเขามีการ
จะเปิดทั้งทีเขาก็ต้องมีพิธีบวงสวง
คุณผู้ชมฮะตามสาธุชนเหล่านี้กันไปเลย
เนี่ยฮะทั้งผู้สื่อข่าวผู้ประกอบการนักทำธุรกิจท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรี
เพื่อเก็บภาพความสวยงามก่อนของรอยพระพุทธบาทและเป็นการประชาสัมพันธ์
ให้กับนักท่องเที่ยวและผู้แสวงบุญได้ทราบ
ทราบถึงอะไรกำหนดการครับ
กำหนดการงานประเพณีนามัศกาลรอยพระพุทธบาท

เขาบอกว่างานแบบนี้จะจัดขึ้นปีละครั้ง
โอ้โหคุณดูภาพนี้มุมสูง
แล้วเป็นช่วงที่กำลังมีเมฆหมอก

เขาบอกว่าปีนึงเขาจะจัดแค่ปีละครั้งใช่ไหมแล้วระยะเวลาก็สักประมาณสักสองเดือนได้
ปีนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
อันนี้คือคุณต้องจองนะ คุณต้องวางแผนการเดินทาง ค่ะ ค่ะ
แล้วในช่วงของการทำพิธีก็คือเป็นการทำพิธีบวงสวงปิดป่าเปิดเขา
ในช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบมกราคมที่ผ่านมาแล้วคุณเข้าไปที่นี่
เขาบอกว่าจะมีถ้ำแล้วในถ้ำนั้นก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะฮะ
หลายคนที่ไปเนี่ยไปในงานพิธีเปิดเนี่ยนะไปถู ถูอะไร
ไถ บางจุดบางส่วนในถ้ำนั้นนะ
ก็เห็นกันไปไอ้เราก็เห็นแค่ลอยแบบนี้
ก็ตีความกันไปแล้วแต่คนจริงนะแล้วแต่สายตาแล้วแต่ความคิดจินตนาการของแต่ละคน

ใช่ก็คือเอาจริงใครหลายคนที่ขึ้นไปเขาคิชกูเนี่ย
ก็อยากไปสักการะเสริมสิริมงคลกันตอนนี้ก็วางแผนกันให้ดีแล้วกัน
เพราะว่าเขาเตรียมที่จะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะจ๊
เปิดแล้วนะเสาร์อาทิตย์โอ้โหคนแน่นมาก